ส่วนความคืบหน้าเหตุโจมตีครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้นที่เคนย่านะครับ
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพ
ขณะที่คนร้ายได้ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายนะครับ

เป็นนาทีที่หนึ่งในคนร้ายเหตุโจมตีเมืองหลวงเคนย่า
ปฏิบัติการระเบิดฆ่าตัวตาย
นี่เป็นเพียงเสี้ยวความรุนแรงเพียงเสี้ยวเดียวที่คนร้ายก่อเหตุไว้
ย่านหรูกลางกรุงไนโรบีของเคนยา
ซึ่งเป็นที่ตั้งของทั้งอาคารสำนักงานโรงเรียน
เหตุเมื่อสองวันก่อนเจ้าหน้าที่ของเคนย่า
ต้องใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าสถานการณ์จะยุติ
โดยมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่บุกจับตายคนร้าย
ไปจนถึงปฏิบัติการที่สำคัญที่สุด
คือการช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่
ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย คนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีรอดชีวิตออกมาได้
หลายคนทิ้งชีวิตไว้ในนั้น
คงเหลือไว้แต่ความเศร้าโศกของญาติพี่น้อง
โดยเจ้าหน้าที่กาชาติของเคนย่ายอมรับว่า
อดผู้เสียชีวิตในตอนนี้อาจเพิ่มขึ้นอีก
เนื่องจากยังมีอีกหลายสิบคนที่ยังติดต่อไม่ได้
โดยที่ไม่มีใครทราบชะตากรรม

ยังมีผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาติ
หนึ่งในนั้นคือนายเจสันสปิลเลอร์
พลเมืองอเมริกันที่เคยรอดชีวิต

แต่น่าเศร้าที่การก่อการร้ายในอีกซีกโลก
พราชีวิตเขาในเวลาต่อมา
โดยความรุนแรงรอบนี้เป็นฝีมือของกลุ่มอัลชาบับ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีฐานที่มั่นในโซมาเลีย
โดยกลุ่มนี้เคยมีประวัติก่อเหตุรุนแรง

รวมทั้งเหตุโจมตีห้างสรรพสินค้าเวสเกต

ยังเกิดขึ้นในช่วงครบรอบสามปี
ที่กลุ่มอัลชาบับได้ก่อเหตุโจมตี

แต่นอกจากพฤติกรรมการก่อเหตุ
สื่อทั่วโลกหยิบไปนำเสนอแล้ว

ยังหยิบกรณีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย
ให้ความเห็นว่าแรงจูงใจของการก่อการร้ายครั้งนี้
เป็นเพราะอาหารอร่อย
รวมทั้งการที่พลเอกประวิทย์กล่าวว่า
เป็นเรื่องดีที่ไม่มีคนไทยเสียชีวิต
นำเสนอจนเป็นที่วิจารณ์อย่างแพร่หลาย
โดยเฉพาะสื่อในเคนย่าเอง

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน